ให้กำลังใจพี่ตูนบอดี้แลม

วันนี้เข้าสู่วันที่สิบสองแล้ว

เพื่อโรงพยาบาล สิบเอ็ด โรงพยาบาล

เงินบริจาคยังคงไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง

ช่วงแรกนี้มาเริ่มดูที่การวิ่งของคุณตูนกันก่อนครับ

เข้าสู่วันที่ สิบสอง ของการวิ่งเข้าสู่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ยอดบริจาครวมทุกช่องทางที่ส่งเข้ามา
สูงถึงสองร้อยล้านบาทแล้วนะครับ
ตูนบอดี้แลมพร้อมคณะเริ่มวิ่งวันที่

เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
วันนี้ตูนและคณะเริ่มวิ่งช่วงตีห้าครึ่งครับ
ก็จากทางเข้าที่ว่าการอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
เข้าสู่ปั๊มปรทสนองผลอำเภอเมือง
ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปลายลงมาครับ
บรรยากาศมีชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
คอยต้อนรับแล้วก็ให้กำลังใจครับ
พร้อมร่วมบริจาคเงินเข้าสู่โครงการนี้

หลังจากมีช่วงพักผ่อน สี่สิบ นาที
ตูนแล้วก็คณะนั้นเริ่มออกวิ่งเซตที่หนึ่งครับ

บริเวณหน้าวัดจังหูน
ก่อนจะวิ่งไปทางจุดหมายปลายทาง

ผ่านถนนราชดำเนินเข้าสู่วัดพระมหาธาตุวรวิหาร
เพื่อไปรับเงินบริจาค สิบหก ล้านบาทครับ
ซึ่งนายจิมมี่ชาวาลาอายุหกสิบปี

ย่านสี่แยกท่าวังเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
ก็ร่วมบริจาคในนามของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
โดยมอบตัวแลกเงินจำนวนสิบหกล้านบาทครับ
ให้กับนายจำเรินทิพยพงธาดา
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นตัวแทนมอบให้กับตูน
ท่ามกลางประชาชนที่ไปรอต้อนรับอย่างเนื่องแน่น
ตูนยังกล่าวขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
แล้วก็ชาวไทยทั่วประเทศที่ร่วมกันบริจาคเงินสนับสนุนโครงการเก้าคนละเก้า
จากนั้นก็วิ่งไปที่กองทัพภาคที่สี่
แล้วก็ไปหยุดพักในเขตอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
หน้าสู่จังหวัดสุมราชธานีครับ
ตอนนี้เนี่ยสภาพร่างกายของตูนเองก็สีหน้าสีตายังคงสดใสอยู่ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ในช่วงเซตสุดท้ายครับ

แล้วก็คล้ายจะเป็นลมเนื่องจากว่าเกิดจากอาการเหนื่อยล้า
จากการวิ่งตากแดดตากฝนมาหลายวัน
ขณะที่ยอดการบริจาคตอนนี้ในระบบล่าสุดนั้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท
ก็ยอดอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านบาทแล้วนะครับ